ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรัก จะมีคนดีน่าสนใจเข้ามาให้เริ่มต้นสานต่อความรัก
คนมีรักจะช่วยให้ลืมความทุกข์ ส่วนคนมีครอบครัวจะมีปัญหาบ้าง
ใส่ใจงานจนลืมครอบครัวให้หันหน้าพูดคุยแก้ปัญหาเพื่อความสุขต่อไป
สุขภาพไม่มีปัญหาที่น่าเป็นห่วงแต่ให้ระวังเกี่ยวกับฟันช่องปาก
ช่องท้อง ลำไส้ ที่จะทำให้การรับประทานอาหารมีปัญหาบ้างเท่านั้น
การเงินอยู่ในโซนโดดเด่นได้มาจากการทุ่มเทพลังกายพลังใจ
ต้องลำบากเสียก่อนจะได้มาซึ่งโชคลาภ
มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มาจากการทำงานจะได้โบนัส
หรือโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ลูกหนี้ใช้คืน การงาน
หัวหน้าผู้บังคับบัญชามีท่าทีเฉยเมยไม่สนิทสนมเหมือนเคย
อาจมีภาระหน้าที่บริการผู้อาวุโสหรือนักบวชนักพรตเพิ่มขึ้นจากที่ทำอยู่
และจะได้โชคลาภจากท่านเหล่านี้ด้วย ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์